วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
สารมีคำสั่งให้คุ้มครอง
พื้นที่รอบบ้านคุณป้าที่มีการจัดสร้างเป็นตลาดมานานหลายปี

ก็คือจะต้องมีการลื้อถอนภายใน หกสิบ วัน

ตั้งแต่ สิบเจ็ด พฤษภาคมก็คือต้องลื้อถอน
ภายในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม
ไปสิบวันเท่านั้นเองหลังจากที่สารสั่งคุ้มครอง
แล้วก็จะต้องลื้อปรากฏไม่มีการรื้อ
แถมตลาดมีการกลับมา
มีการคือฟื้นคืนชีวิตนะคะ
ทั้งคนขายเออทั้งคนขายทั้งแม่ค้า
มาตั้งขายของแล้วก็มีคนซื้อเต็มไปหมดเลย
คือปกติเราเคยได้ยินแมวเก้าชีวิตถูกไหมคะ
แต่นี้ตลาดเก้าชีวิตค่ะฆ่าไม่ตายนะ
ใช่ค่ะกลับมาสองตลาดด้วยกันนะคะ
เลยทำให้คนที่อยู่ในบ้านของคุณป้า
ถ่ายรูปแล้วก็เอามาโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดีย
เห็นกันหมดเลยนะคะสำหรับพฤติกรรม
กลับมามีชีวิตแบบนี้เลยนะคะคึกคักนะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกในบ้าน
เอาภาพมาโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย

ตลาดเปิ้ลมาร์เก็ตและตลาดสวนหลวงหนึ่ง
มีพ่อค้าแม่ค้ากางร่มเอาของมาวางขายคึกคัก
เหมือนไม่เคยมีข้อพิพาทกันมาก่อน

หลังจากที่สารมีคำพิพากษาข้างบ้านเป็นอย่างที่เห็นค่ะ
วันนี้เริ่มต้นแบบนี้อีก สองสาม ปีก็ไม่อยากจะนึกถึงเลย
คำสั่งสารก็มีคำสั่งผู้ว่าก็มีแล้ว
ทีนี้ทีมข่าวของเราได้รับรายงานจากทางทนายความของบ้านหลังนี้นะคะ

ปล่อยให้มีการเปิดตลาดฝ่าฝืนคำสั่งสารค่ะ
โดยก่อนหน้านี้ย้อนไปสิบวันสิบเจ็ดพฤษภาคม
สารปกครองกลางตัดสินให้กรทมสั่งรื้อตลาดรอบบ้าน
นางสาวบุญศรีแสงหยกตรการให้แล้วเสร็จภายในหกสิบวัน
พร้อมดูแลไม่ให้มีการวางแผงลอย
เพื่อไม่ให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ
รวมถึงให้จ่ายเงินชดใช้เงินเยียวยา
กรณีกระทำละเมิดปล่อยให้เกิดตลาด
ให้เกิดความสูญเสียซึ่งความสงบสุขตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมา
คิดเป็นเงินก็ประมาณ สามแสนหกหมื่น บาทพร้อมดอกเบี้ยร้อยละ

ด้านนายธนสิทธิ์เมษพันธ์เมืองเป็นผู้อำนวยการเขตประเวศ
บอกว่าก็ได้แจ้งให้เจ้าของตลาดและผู้ค้าได้รับทราบคำสั่งสารไปแล้ว
บอกว่าทางเขตไม่ไม่อนุญาตให้ใช้พื้นที่ทำการตลาดแต่อย่างใดหลังจากนี้ไป
แต่ทีนี้กลับไปพบว่าผู้ค้าเขาลักลอบ

ลักลอบตั้งแผงขายของเขตประเวศก็เลยไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ
จากกรณีที่มาตั้งตลาดอีกครั้งเนี่ยนะคะ
ไปแจ้งความไว้แล้วที่สนประเวศเพื่อเตรียมเอาผิดกับผู้ฝ่าฝืน

เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปเป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจไปเฝ้าพื้นที่ไว้แล้วนะคะ

หากมีการตั้งขายของอีกจะจับกลุ่มทันที
ยืนยันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเขตก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะคะ
ส่วนบรรยากาศที่ทางเจ้าหน้าที่ก็คือกำลังจากเทศกิจ

ไปเฝ้าพื้นที่รอบบ้านคุณป้าเนี่ยท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมา
ต่อเนื่องเช้ามืดที่ผ่านมา
ระหว่างปฏิบัติการก็พบว่ามีพ่อค้าแม่ค้าบางราย
ขับรถเอาสินค้ามาเตรียมเหมือนกันนะเตรียมตั้งขาย
เจ้าหน้าที่มีการประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่า
ไม่สามารถเข้ามาจำหน่ายได้แล้วสองตลาดนี้
หากมีการตั้งแผงจะถูกจับกลุ่มทันที
พ่อค้าแม่ค้าก็เลยไม่กล้าเอาของมาลงนะคะ
ได้แต่จับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็บ่นเป็นธรรมนองเดียวกันบอก
ถ้าไม่ให้ขายจะเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัว
ตอนนี้ทำเหมือนพ่อค้าแม่ค้าเป็นฆาตกรเลย

พอสาย ตลาดวายแล้วตลาดวายแล้วขอขายช่วงเช้าแป๊บเดียวได้ไหม

สารเขาสั่งคุ้มครองมาแล้ว สารเขาสั่งมาแล้ว

มันเหมือนประเด็นตรงไอ้นี่คุณเซ็นทรัลลาดพร้าว

พ่อค้าแม่ค้าก็ไม่ยอมไปถือป้ายประท้วง

ตรงหน้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนี่คือลงมาขายริมถนนเลยนะ

ซึ่งคนจะเดินเนี่ยเดินไม่ได้ต้องต่อแถวกันตรงถนนไง

ไม่แปลกใจค่ะที่ทำไมรถถึงติดขนาดนี้
เพราะว่าส่วนหนึ่งก็กันทางไว้สำหรับขายของ